ตกใจเมื่อสาวเขาเนี่ยนะฮะไปหยิบร่มมากะว่ายกขึ้นมากางกันแดด
แต่ต้องตกใจเมื่อเจอกับเจ้าสิ่งสิ่งนี้ที่มันหลับอยู่หลังร่มครับ
อย่าไปเปิดเยอะ เปิดเยอะเดี๋ยวมันวิ่ง อย่าไป
เห็นไหม โอ้ยอะไรอยู่หลังร่มนั่นนะ โอ้โหเพียบเลย ไม่อยากเห็นอะไรทั้งนั้นตอนนี้
อยู่กันเป็นคณะใหญ่เลย ขนลุกขนลุกอะขนลุกแบบ เกลียวกราว
มนุษย์เรากำลังหลบแดดอยู่นายทำอะไร ก็หลบแดดอยู่เหมือนกันไง
ผู้หญิงคนนี้เขาก็จะเอาร่มเนี่ยมากางกันแดดก็เป็นแบบร่มใบใหญ่นะ
อาจจะกางแดดแบบว่ากางเพื่อเพื่อกันแดดเพราะจะขายของ แต่ เจ้าแก๊งนี้อยู่กันเพียบเลย อะไรอย่าง นั้น อืม
ไม่รู้มีกี่ตัวน้องใบตองมีกี่ตัว
ยิ้ม ยิ้มสู้ยิ้มสู้ นี่ยกเรือแล้วก็ ยิ้ม คนนี้เขาก็ยังยิ้มยังชอบเลย

นี่
เห็นอย่างนี้ก็ต้องปล่อยให้อยู่ตัวใครตัวมัน